คุณผู้ชมคะถามเชอรี่ถามพี่แจ๊คก่อนเลย

ปีละกาไก่มาเลยค่ะกระตักกระตากเลยค่ะ

ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีชงของน้องเต็มเลย

ซึ่งพอรู้แบบนี้ว่าตัวเองเนี่ยเนาะ

เดินทางไปไหว้พระขอพรท้าเวสวันที่วัดจุลามณีทันทีเลย

ตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนงมงายแต่เชื่อเรื่องนี้จ้ะ
ซึ่งไปไหว้เนี่ยก็ทำเพื่อความสบายใจของตัวเองและครอบครัว
แต่ก็มีหลายคนหลายหมอดูที่บอกว่าปีนี้มันชงดีนะ
พี่แจ๊คชงดีใช่ไหมโอ้โหสาธุสาธุ
ซึ่งเธอก็ภาวนาให้เป็นปีชงที่ดีเหมือนกันและไม่ต้องถามว่าเชื่อเรื่องมูขนาดไหน
เพราะเจ้าตัวเนี่ยหยิบสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพกติดตัวตลอดเวลาออกมาให้พลอยดูอะ
ซึ่งสิ่งนั้นก็คือรูปท่านทาเวสวรรณค่ะ ฉันก็มี
ใช่ที่ด้านหลังเนี่ยมีบทสวดด้วยนะพี่แจ๊ค
ซึ่งน้องมะปางเนี่ยบอกว่าจะสวดก่อนออกจากบ้านอยู่เป็นประจำเลย
คือในรถก็มีกระเป๋าตังค์ก็มีคือมีทุกที่ที่อยู่ใกล้ตัวเธออะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
จริงแล้วแค่ทำให้แบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงทุกปีมันก็จะมีเรื่องดี
เรื่องไม่ดีอยู่แล้วเข้ามาแค่นั้นเองก็เชื่อว่ามันต้องมีสิ่งดีเข้ามาค่ะ
เราก็ทำไว้ก่อนเพื่อความสบายใจช่วงนี้เดือนนี้ดีค่ะงานเยอะค่ะ
อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้เราก็ไม่ได้จะฟังขนาดนั้นแต่ว่าเราจะฟังในเรื่องของแบบ
อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกสบายใจมากกว่าค่ะไม่ได้แบบเชื่อจนโหต้องทำตามทุกอย่างอะไรอย่างนี้
นะคะปีชงเขาว่านะ แต่เขาว่าชงดีกับชงไม่ดีเราก็รับแต่เรื่องดีๆมาแล้วกัน ค่ะ ใช่